ทำไมต้องเตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วย

ในนามผู้หญิงเราก็ต้องอยากให้ถ่ายรูปสวยประมาณนี้ใช่ไหมคะ
มันได้ลุคทั้งลุคไปเที่ยวและลุคว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำแบบไหนที่ชอบใส่หรอ
แล้วก็เป็นแนววินเทจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็คือใส่แล้วแบบไม่ค่อยโป๊มากเท่าไหร่อะค่ะ

ใส่เสื้อผ้าปกติเล่นน้ำกันได้ปะ

เราก็ต้องอยากถ่ายรูปกับทะเลสวยๆ
เราก็ต้องอยากใส่ชุดสวยๆถ่ายรูปกับ background สวยๆ

แล้วชุดว่ายน้ำแบบไหนที่สาวๆเขาฮิตกันบ้าง

จะเป็นบราที่เป็นกระชับทรงอกแล้วก็มีผ้าตาข่าย
ทำให้ดูเป็นความแบบมี feminine

เอวสูงก็จะทำให้อำพรางหุ่น
อย่างตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วก็จะดูแบบ
มีทรวดทรงองค์เอวแบบแบบยุค eighty ที่เขาฮิตกันอะไรอย่างเงี้ย
ชุดที่สองนี่จะเป็นชุดแขนยาว
เหมาะมากสำหรับคนไทยเวลาไปเที่ยวตามเกาะ
แล้วอยากถ่ายรูปสวยๆ แต่ไม่อยากจะใส่

พอจับปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเสื้อคอวี
จับเดฟปุ๊บยังไงยังไงก็ดูเพรียว

มันก็จะทำให้ทั้งป้องกันแสงแดดไม่ดำ
แล้วก็ยังดูสวย classy
ตัวนี้คือแนะนำสำหรับคนที่อยากจะใส่ชุดว่ายน้ำ
แต่ก็มีความแบบอายกลัวโป๊

คนที่มีแขนหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ใส่ตัวนี้ได้

ส่วนตัวข้างหน้าเป็นคอวีทำให้ดูเพรียว
ข้างหลังเว้าลงไปจนถึงเอว ก็จะทำให้ดูเพรียว
เจ็ด เจรีวิววันนี้ทำให้คลายข้อสงสัยว่า
ทำไมสาวๆ ถึงต้องปิดชุดว่ายน้ำไปทะเลทุกครั้ง
ก็เทรนด์ตอนเนี้ยใส่แล้วต้องไม่โป๊ะ
ไม่โป๊ะแถมสวยแล้วต้องดูเก๋
ใส่และเป๊ะปังวังเวอร์ ใช่ไหมคะ